ก็อยู่กันดีๆ แล้วเธอก็ไป ประหลาดไปวันๆ จะรักกันยังไง ต้องการอะไรก็ว่ามา ไหนมายังมายังเนี่ยมาหรือยังมาหรือยังโอ้โห แหมันดักร้องแต่เช้าทั้งสามนั่นพอจะเห็นวานเวิร์นว่ายมา
ดูดังนั้นเนี่ยวานก็จะออกมาเยอะเป็นพิเศษ
เพราะว่าปกติเนี่ยนะครับเวลาเขาเปลี่ยนฤดูจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยนะครับ
น้ำจากตอนเหนือที่เขาจะไหลลงมาก็จะไหลลงทะเล
ระหว่างไหลลงมาเขาจะเอาสารอาหารต่างลงมาด้วย
ปลาเล็กปลาน้อยเขาก็มากินสารอาหารต่างเหล่านี้
ปลาเล็กเยอะนะครับวานก็ออกมา กินปลาเหมือนกัน
ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดใครอยากชมวานบูด้าไปได้
เขามีงานชมวานอยู่ชมวานทานปู
นี่นะครับเดี๋ยวรอคุณสืบสกุลพาผมไปอยู่นะครับอยากไปทานวานด้วยเหมือนกัน
ทานวาน ทานปูทานปูนะฮะ
แต่คุณผู้ชมถ้าเกิดใครจะวางแผนทำกิจกรรมไปเที่ยวทะเลเนี่ย
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้าเนี่ย
จะต้องระวังหน่อยเพราะว่าฝนทะเลเนี่ยจะเยอะนะครับ
เมื่อฝนทะเลเยอะตอนบนเนี่ยอากาศจะเย็น
เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมนี่คือภาพแสดงการก่อตัวของฝนในเช้าวันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็แตกต่างจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานส่วนใหญ่นั้นตกบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
มีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนถึงตอนกลางนะครับ
จุดที่จะต้องระวังหน่อยในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณจังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเลยอุดรธานีหนองคายสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับ
นี่คือจุดที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้
ใครจะออกจากบ้านก็ดูเส้นทางดูการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่าง ฝนส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในทะเลอยู่นะครับ
ยังไม่เข้ามาในพื้นที่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของกระแสลมที่มีการพัดเข้าปกคลุมพื้นทวีปนะครับ
ก็คือเอาความชื้นพัดเข้าผืนแผ่นดิน
ซึ่งแตกต่างไปจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
นี่คือภาพดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวณตอนนี้
จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆมีการก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆที่มียอดสูง

สังเกตว่ามีลักษณะเป็นสีเหลืองสีเขียวปรากฏกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อวานนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานส่วนนี้เป็นกระแสลมตอนนี้นะครับ
เมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็นับย้อนกลับไป สามสี่ วันที่ผ่านมา
ลมที่มาจากฝั่งพม่าขออภัยนะครับจากฝั่งเวียดนามเนี่ยนะครับจะแรงเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตอนนี้แผ่วหายไปส่วนลมที่มาจากฝั่งอันดามันก็แรงขึ้นนะครับ
เอาความชื้นเอาลักษณะของกลุ่มฝนจากทะเลพัดเข้ามาในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ดังนั้นคนกรุงอาจจะต้องเตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งเรื่องของฝนที่จะตกในช่วงหลังเลิกงานนะครับ
สีชมพูคืออากาศร้อนชื้นนะครับเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะทำให้อากาศร้อนชื้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไป
อากาศจะร้อนชื้นนะครับแล้วก็ว่ามีไอน้ำสะสมค่อนข้างเยอะ
ส่วนสีฟ้าคืออากาศเย็นนะครับหลังจากที่ อากาศชื้นเข้ามาอากาศเย็นก็ค่อยๆลงทะเลไปนะครับ
แต่ว่ามีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในช่วง วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ครับ
จะสังเกตว่ามีกระแสลมจากฝั่งเวียดนามจะแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แน่นอนการแรงขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับก็ไปเอาลมเย็นจากบริเวณทางตอนบนลงมาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูสีฟ้าดีกลับมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนสีชมพูก็หายออกไปนะครับ
นั่นก็หมายความว่าเราจะได้เจอกับมวลอากาศเย็นที่จะเข้ามาเมืองไทยของเราอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ก็ การเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อน
ตอนนี้ฝนที่ตกตอนนี้นะครับเป็นฝนที่เกิดจากอากาศชื้นไปไล่อากาศเย็นออกไป ครับ
ฝนเนี่ยจะตกไม่หนักมากจะไม่มีฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
แต่ถ้าหากฝนที่เกิดจากอากาศเย็นมาไล่อากาศร้อนชื้น ออกซึ่ง จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงเนี่ยต้องระวังนะครับ
และที่สำคัญก็คือเวลาดูก็คือถ้าเกิดบริเวณทางตอนบนเนี่ยยิ่งหนาวเท่าไหร่ทางตอนล่างฝนก็จะตกเยอะเท่านั้น ครับ
นะครับก็มาเตือนกันหน่อยสำหรับใครที่จะวางแผนใช้ชีวิตนะครับเดินทางท่องเที่ยว
ในช่วงเดือนนี้แล้วก็ต่อเนื่องถึงสิ้นปีก็ถือว่าเป็นช่วงที่วันหยุดเยอะพอสมควร นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปดูวาฬกันต่อ นะฮะ โอ้โหเห็นเห็นบ้างไหมฮะ อา ใช่ ไหนฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นฮะ มีนกมีนกเยอะเลยนกเยอะเลย ไปอยู่ไหนหมดเนี่ย โอ้นกมาเต็ม